ข่าวที่แบบหึงหวงแล้วก็ตามมาทำร้าย
ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายคนหรือว่าทำลายข้าวของนี่ก็เยอะนะ
เมื่อวานก็เล่าไปวันนี้ก็เล่าไปค่ะทะเลาะกัน
สามีภรรยาแล้วฝั่งภรรยาเนี่ยนะ
ขับรถหนีสามีนี่เอาลูกมาด้วยนะ
ปรากฏว่าสามีตามแล้วก็มีการมาทุบรถคุณผู้ชม
ทุบกระจกรถดูสภาพ
จังหวะนั้นน่ะคือแบบภรรยาขับรถอยู่แล้วก็หักพวงมาลัยมานี่
ชนเข้ากับตรงเสาไฟตรงขอบฟุตปาดแบบนี้ค่ะ
ว่าจังหวะชนเนี่ยเร็วและแรงนะ
ใช่รถคันนี้เย็นมากค่ะข้างหน้าเนี่ย
เป็นรถของขอเรียกว่าคุณเอ็มแล้วกันนะคะเป็นผู้หญิงนะ
คุณเอ็มเนี่ยกระโปรงหน้ารถดูสิรถของคุณเอ็มพังยับเลย
แล้วหน้ารถเนี่ยตรงกระจกก็มีรอยทุบจนแตกร้าว
รถไปเสียหลักชนเสาไฟข้างทางค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายเชียงใหม่เชียงราย

เกิดขึ้นตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่าของคืนก่อน
ทีนี้ตำรวจที่สพแม่ปิงก็ไปตรวจสอบก็เจอคุณเอ็มนี่แหละ
ถามว่าคุณเอ็มเป็นยังไงบ้างนี่นี่นางสาวเอ็มมีแผลที่หางคิ้วนะ
แล้วมีลูกสองคนคิดดูสิลูกยังเล็กมากอยู่เลยนะ
เดือน๖เดือนกับสองขวบค่ะ
กู้ภัยเนี่ยนะต้องไปอุ้มเด็กดูดูดูกู้ภัยต้องเอาเด็กมา
มาอุ้มอยู่ในอ้อมกอดแบบนี้ปลอบขวัญก่อน

แล้วก็ส่งตัวแม่เด็กไปรักษาที่โรงพยาบาล
นักข่าวไปคุยกับนางสาวเอ็มที่โรงพยาบาล
เธอบอกว่าเธอคบกับสามีมาได้สี่ห้าปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตสองขวบคนเล็กหกเดือน
แต่ช่วงหลังสามีเริ่มเจ้าชู้
จับได้ว่าสามีไปแอบมีผู้หญิงคนอื่น

แล้วไปเจอหลักฐานอีกว่าเสื้อของสามีเนี่ย

เพื่อนสามีน่ะมาช่วยเธอขายของ
แล้วเธอบอกนะว่าสามีน่ะระแวงเธอ
คิดว่าเธอเนี่ยเป็นกิ๊ก
ก็ส่งข้อความมาเหมือนกับแบบประชด
บอกว่าขอให้เธอกับเพื่อนเพื่อนของเขาเพื่อนของสามีนะ
ช้คำนี้เลยสมสู่กันให้เต็มที่ เพื่อนสามีเองไม่สบายใจแล้วก็บุกไปที่ทำงานสามีจะเคลียร์ใจแหละ อืม
พอไปถึงแล้วปรากฏว่าเพื่อนสามีเนี่ยลงจากรถไปจะขอเคลียร์
ฝั่งผู้ชายฝั่งสามีไม่ยอมออกมาเคลียร์ด้วย
ทีนี้ทางด้านคุณเอ็มกับเพื่อนของสามีก็เลยกลับ
แล้วระหว่างนั้นคุณเอ็มบอกว่าอุ้มลูกนะ

ลูกสาวน่ะสองขวบนั่งอยู่ที่เบาะหลังเพื่อนสามีเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะด้านข้าง
กระโดดขึ้นหน้ารถแล้วก็ทุบกระจก
เธอตกใจเหยียบคันเร่ง
ทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า

ไม่ได้ใยดีกับเธอและลูกอีกสองคน
ทีนี้คุณผู้ชมฟังทางฝั่งผู้หญิงแล้วใช่ไหม
ฟังทางฝั่งผู้ชายหน่อยไหมต้อง ฟังทั้งสองฝั่งค่ะครับ
ตัวสามีครับในพีเนี่ยนะก็ยังบาดเจ็บครับ
ลุกขึ้นเดินไม่ได้ฮะนี่ฮะคุณพีเขา

คุณพีก็บอกว่าสาเหตุไม่ได้เป็นไปตามที่เมียผมพูดเลยนะ
เรื่องจริงคือทะเลาะกันตั้งแต่ช่วง เช้าหลังจากที่เขาเนี่ย ค่ะ
หาเสื้อยืดใส่ไปทำงานไม่เจอเสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหนหาไม่เจอ
เมียเขาประชดใส่บอกว่าก็เสื้ออยู่กับเมียน้อยมั้ง
พอพูดแบบนี้คุณพีบอกเฮ้ยเขาไม่ได้มีเมียน้อย
แล้วตลอดทั้งวันที่ทำงานนะเมียผมส่งข้อความประชดจังเลย
ต่อว่าจังเลยจนผมรำคาญ
ประชดกลับไปว่าขอให้ไปสมสู่กันเต็มที่
ทั้งที่รู้ดีว่าก็เมียก็ไม่ได้เคยนอกใจหรอก
ไม่เคยไปแอบนอกใจหรอก แต่ต่อมาครับ ค่ะ
เมียผมก็หอบลูกสองคนบุกมาที่ทำงานมากับเพื่อน
จะมาเคลียร์ปัญหาแต่ผมไม่ได้ออกไป
เพราะว่าเป็นที่ทำงานไงเดี๋ยว มันไม่เหมาะสม อ๋อไม่อยากมีเรื่อง
ไม่อยากทะเลาะ ใช่จากนั้นก็เลยขับรถตามไปเคลียร์ใจ
แต่เมียผมไม่ยอมจอดรถก็เลยต้องขับปาดซะ
ให้จอดครับก็ยังไม่ยอมลงมาผมยืนยันนะ
ไม่ได้ข่มขู่นะว่าถ้าไม่อยากให้ลูกเปื้อนเลือด
ก็วางลูกไว้ไม่มี ไม่ได้พูดประโยคนี้
เออแล้วทีนี้ก็บอกด้วยนะบอกว่า
คือเมียผมเนี่ยนะเอ็มเนี่ยชอบแบบเหวี่ยงวีนจนผมรำคาญ
ผมคิดว่าเธอน่าจะป่วยเป็นไบโพล่า
แล้วผมโดนเมียผมทำร้ายร่างกายตลอดเลย
แต่ผมโดนกล่าวหาหาว่าผมไปทำร้ายเขา
นี่นักข่าวไปถามตำรวจในพื้นที่เลย
ตำรวจในพื้นที่รู้ดีเพราะว่าได้รับแจ้งเหตุ
กลายเป็นปกติไปแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ผมบอกเลยไม่ได้หึงหวงเพื่อนผม
เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาเวลาผมลำบากเขาก็อยู่กับผมตลอด

ผมไม่เคยหึงเพื่อนผมเลยอันนี้ฝั่งสามีบอกนะ ครับ
ดังนั้นได้ฟังทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
ไม่รู้แหละคุณผู้ชมจะเชื่อใครหรือยังไง
แต่ว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวในวันสองวันนี้นะ
จะเชิญตัวฝ่ายหญิงคือนางสาวเอ็มไปสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบดูฝั่งสามีผิดจริง
ก็จะเชิญตัวมาสอบปากคำจะแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไปด้วย
เพราะว่าร่องรอยของรถมันก็ยังมีอยู่นะคะ